มาดูเรื่องของดราม่าเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท
คนที่เขาเดือดร้อนจริงและลงทะเบียนไม่ได้มันก็มี
แต่คนที่ไม่เดือดร้อนเลยไม่น่าจะเดือดร้อนเลยเนี่ยนะคะ

และแต่ละคนเอาเรื่องราวที่ตัวเองได้รับเงินมาสดสดร้อน
ก็คือเริ่มต้นเมื่อวานนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
คนที่เขาอยู่ในโลกออนไลน์เกิดความสงสัยพร้อมกัน
สงสัยด้วยเจ็บช้ำน้ำใจด้วย
คนอย่างฉันเนี่ยสมควรที่จะได้รับไม่มีข้าวสารกรอกหม้อ
แต่ไม่ได้ และคนที่ได้คือคนที่กินหรูอยู่สบาย และได้ไปได้ยังไง
ถามย้อนกลับไปถึงเกณฑ์การคัดเลือกเลยนะคะ
กลายเป็นดราม่าเพราะมันมีหลายคนค่ะโพสต์เรื่องราวของตัวเอง
แล้วก็โดนขุดคุยในโลกโซเชียลมีเดียอันนี้เป็นรายแรกก่อนเนี่ยนะคะ
โพสต์ภาพว่าได้เงินละเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
แล้วก็คือลักษณะไปกดออกมาเลยห้าพันบาท
แล้วเงินห้าพันบาทมันอยู่ตรงไหนล่ะ
มันอยู่หลังพวงมาลัยแสดงว่าคุณมีรถขับค่ะ
ไม่น่าจะมีความเดือดร้อนหรือเดือดร้อน
ก็มีคนเดือดร้อนมากกว่าคุณแน่นอนเนี่ยนะคะ
ไปอีกหนึ่งคนคนนี้ดังจริงดังมากเนี่ยนะคะ
เกี่ยวกับตู้เย็นด้วยเดี๋ยวบอกด้วยว่าตู้เย็นเกี่ยวยังไง

แล้วก็โพสต์บอกว่าแคปชั่นเธอนะ

ก็แค่เศษเงินหลังตู้เย็น

ดิฉันก็อยากจะใส่คุณเหมือนกันนะ

เธอบอกว่าที่ภาพมันเป็นเรื่องราว

คนก็ไปขุดคุยเนี่ยเงินเธอเป็นตั้งแบบนี้
ไปรับเงินมาจากการส่งมาจากต่างประเทศ
ชีวิตเธอกินหรูอยู่สบายใช้กระเป๋าแบรนด์เนม
แถมเคยไปเที่ยวต่างประเทศด้วย
แต่ว่าสุดท้ายผู้หญิงคนนี้นะคะลบโพสต์
คำว่าลบโพสต์ก็คือโพสต์ที่เธอใช้คำว่า ห้าพัน เข้าบัญชีแล้วค่ะ
เศษเงินหลังตู้เย็นลบโพสต์นี้ออกไป
แล้วก็โพสต์ใหม่ขึ้นมาใจความยาวเหยียดเลย
คำพูดก็คือลักษณะขอโทษและบอกว่าที่โพสต์ไป
รู้เท่าไม่ถึงการ มาอีกแล้วเหรอ
คำนี้ เออนอกจากนี้ค่ะ นอกจากเธอคนนี้ละ หงายการ์ดอีกแล้ว
ซึ่งตอนนี้ดังมากในโลกโซเชียลมีเดียมีอีกหลายคนเลยป่
ไปตรวจสอบเลยในธรรมนองเดียวกันนี่แหละ
เงินห้าพันแล้วมันดูไม่มีค่าเนี่ยนะคะ
บางคนบอกว่าขอบคุณสำหรับค่าโบท็อกซ์
เอ้าแล้วคนอื่นที่เขาอยากจะเอาเงินไปซื้อข้าว
ประทังชีวิตล่ะคุณเอาเงินไปซื้อโบท็อกซ์เหรอ
หนุ่มรายต่อไปค่ะบอกว่าลงทะเบียนระบุว่าตัวเองมีอาชีพรับจ้าง
ได้รับเงินแล้วห้าพันบาทเอาไปแต่งรถดีกว่า
เอ้า ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะค่ะอ่าอีกหนึ่งคนนะคะ
โพสต์บอกว่าแค่กรอกข้อมูลโกหกเรื่องอาชีพก็ได้เงินละ
คือคนนี้พูดในธรรมนองที่บอกวิธีการที่จะได้เงินมา ห้าพัน บาท
ก็คือการกรอกอาชีพที่ไม่เป็นความจริง คนต่อไปเลยค่ะ
คนนี้โพสต์ภาพบัญชีธนาคารแล้วก็ยอดเงินห้าพันบาท
โดยเพจดังนำเฟซบุ๊คของผู้ชายคนนี้มาเปิดเผยต่อ
ระบุข้อความบอกว่าพวกคุณคิดอย่างไรหมายถึงถามลูกเพจไปนะ
พวกคุณคิดอย่างไรกับบุคคลท่านนี้เขามีตัวเลขเงินในบัญชีเป็นล้าน
แต่ยังไปลงทะเบียนรับเงินห้าพันจากทางรัฐบาลมันคืออะไร
เขาก็ถามลูกเพจไปเนี่ยนะคะเช่นเดียวกับมีอีกหนึ่งคนค่ะ
มีคนโพสต์ยอดเงินห้าพันบาทเข้าบัญชีมาแต่ย้อนกลับไปดู
ในเฟซบุ๊กต่างมีรูปเอาเงินเป็นปึกไปซื้อสร้อยคอทองคำ
แล้วสร้อยคอทองคำมันเส้นใหญ่มากมากเลยแล้วปึกเงินที่เอาไปซื้อ
มันก็หลายปึกแล้วนอกจากนี้สร้อยคอทองคำที่มันเส้นหนาหนา
เท่านิ้วก้อยแล้วเนี่ยยังมี ทองแท่งเรียงกันเป็นตับแบบนี้เลย
นี่เหรอสภาพคนที่ต้องการเงิน ห้าพัน บาทช่วยเหลือเยียวยาเรื่องโควิด
แต่ล่าสุดนะคะเอารายล่าสุดที่ท้องเส้นใหญ่เนี่ยนะ
เขาตอบคอมเมนต์เพื่อนไปคือมีคนมาคอมเมนต์แหละ
ถามว่ามันจริงหรือเปล่าอะไรต่างเขาตอบเพื่อนไปบอกว่า
ล้อเล่นครับสิ่งที่ผมลงไปเนี่ยนะผมลงทะเบียนไม่ผ่านตั้งแต่แรก
เพราะข้อมูลมันไม่ตรงกับทะเบียน
เป็นการรวบรวมมาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะว่าแต่ละคนก็มีพฤติกรรมแตกต่างกันไป
ชาวโซเชียลมีเดียเขาเห็นแล้วเขาก็เลยย้อนถามกลับไป
ถึงต้นต่อที่มาว่าหลักเกณฑ์มันเป็นอย่างไรกันแน่
การตรวจสอบมันเป็นอย่างไรกันแน่
ที่จะทำให้เงิน ห้าพัน บาทมันถึงคนที่เดือดร้อนจากโควิดจริงๆ
วันเดียวเท่านั้นค่ะเราไปถามคุณลวรนแสงสนิท
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ
บอกว่าเห็นเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วนะคะแล้วก็อธิบายให้ฟังแบบนี้ค่ะ
โดยทางกระทรวงจะตรวจสอบคนสองกลุ่มคือกรณีแรก
ถ้าเช็คไปแล้วเนี่ยพบว่าไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทจากการลงทะเบียน
แต่ไปโพสต์ว่าได้รับเงินถือว่าเป็นการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ
มีผู้ชายคนหนึ่งที่เส้นเส้นสร้อยเส้นใหญ่ใหญ่อะ
สร้อยทองเส้นใหญ่คนนั้นที่บอกว่าผมไม่ได้ลงทะเบียนหรอก
แต่ไปโพสต์แบบนี้ เข้าข้อนี้นะคะ
โพสต์แบบนี้ถือว่านำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะ
กระทรวงการคลังจะส่งเรื่องให้กระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมไปดำเนินการต่อส่วน
เดี๋ยวจะเข้าไปตรวจสอบถ้าพบว่ามันมีความผิด
จะเรียกเงินคืนแต่ตรงนี้เขาบอกว่า
ถ้าเรียกเงินคืนได้แล้วมันจะกลายเป็นไม่มีความผิดนะสิ

คือก่อนนี้เขาบอกแบบนี้เลยนะถ้าเราเรียกเงินคุณไป
และคุณเอาเงินคืนมาถือว่ากลายเป็นว่าไม่มีความผิด
และจะทำภายในเก้าสิบวันแต่มันเสียโอกาสไงคุณนึกภาพออกไหม
มันเสียโอกาสคนอื่นที่เขารอลง
มันจะไม่มีความผิดได้ไงก็ในเมื่อความผิดมันสำเร็จแล้วอะ
ดูแลกันดีนะคะทีนี้เรื่องของเงินห้าพันบาท
นี่ตีหนึ่งของวันที่ แปด เมษายนรับไปแล้ว สองแสนกว่าคน
วันนี้ เก้า เมษายน หกจุดสี่ แสนคนค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวรอกันนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้อีกห้าแสนคนอันนี้ล็อตแรกค่ะ
ส่วนคนอื่นเนี่ยใจเย็นนะคะพ่อค้าแม่ขายเข้าคิวรอไปก่อนนะคะ
ใจเย็นพยายามตามเรื่องให้ให้ถึงที่สุดค่ะ